ค่ะเดี๋ยวพาไปที่บุรีรำค่ะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าก็นั่งอยู่ในบ้าน อยู่ดีดีได้ยินเสียงเหมือนกับอะไร ครับ
ก็ไม่รู้ร่วงตกมาจากท้องฟ้าแล้วมากระแทกกับรั้วสังกษี
พอออกไปดูนี่ค่ะ ก้อนหินอะไรก็ไม่รู้สีดำดำ อะไรฮะ
อ่าอุกาบาทหรือเปล่าเนี่ย ใช่ อุกาบาทเหรอ อุ้ย
คือถ้าเป็นอุกาบาทจริงเนี่ยคนที่เขาสะสมเนี่ย
แล้วเนี่ยค่ะมันก็ดำแบบดำเมี่ยมเลย อ่า
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
บ้านโคกด่านหมู่สิบแปดตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
นายสำริดบุญเพ็งอายุหกสิบห้านี่ค่ะคนที่เจอหินประหลาดคล้ายอุกกาบาต
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าสองทุ่มยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กลับจะขายของที่ตลาด มาถึงบ้านก็ออกมาปัสสาวะหน้าบ้าน
ได้ยินเสียงดังนะคะเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ว่าตกลงมาจากท้องฟ้า
แล้วก็กระแทกกับรั้วสังกษีตอนแรกนึกว่าใครเล่นพิเรนเอาก้อนหินมาปลาใส่
ครับก็เลยรีบเดินเข้าบ้านไปก่อนค่ะพอตอนเช้าก็เดินไปตากพริก
ตรงจุดที่ได้ยินเสียงพอดีเขาก็เอ๊ะเจอก้อนหินสีดำดำ
ผิวของก้อนหินมีรูพลุนนะคะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าเซนติเมตร
อยู่ข้างรั้วสังกษีเลยเนี่ยค่ะหน้าตาของหิน ครับ
ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะมีใครรู้จักหินลักษณะหน้าตาแบบนี้ไหม
ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยให้ลูกหลานนะคะหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันคล้ายกับอุกกาบาท
เลยไม่มั่นใจว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ
ผมมาดูสังเกตดูแล้วมัน มันคล้ายอุกาบาทนะครับ
ตามที่ผมเห็นอยู่ในทีวีหรือมือถือนะครับผม
คิดว่าเป็นของดีของมีค่าของล้ำค่าแหละครับผม
แต่ พอได้มามีเรื่องแปลกๆอะไรเกิดขึ้นที่บ้านบ้าง ก็ไม่มีนะครับผม
นอนหลับก็ฝันดี ค้าขายก็พออยู่พอกิน ดีขึ้นครับผม
ถ้ามีคนสนใจผมก็อยากจะปล่อยเหมือนกันครับ
ครับผม แล้วถ้ามันถ้ามันพิสูจน์มาจริงๆมันไม่ใช่อุกกาบาตทำไงเนี่ยลุง ก็ไม่เป็นไร ไม่ไม่เสียใจ ก็ ไม่เสียใจ
ครับผม ยังไงก็ได้เนาะ อ๋อ ครับผม
แบบมาธรรมชาตินะครับผม
อาจจะเป็นคนปลามาแล้วมันมาโดนตรงนี้ ก็ตอนแรกตาก็คิดนะ
ได้ยินเสียงสังกษีดังอย่างแรงแต่ตาลุกขึ้นมามองหาคนก็ไม่มี
เงียบ ฝันว่าได้ไปขึ้นเขาแข่งกับเขา
แต่เขาขึ้นไม่ได้เราขึ้นได้บูชาไว้เขาไว้บนหิ้งพระ

ก็ว่าของดีเนอะได้ของดีมาก็ไว้บูชา จะได้ดี
เกิดมาไม่เคยเจอเลย หกสิบแล้ว ยังไม่เคยเจอเลย
นี่ก็เก็บไว้ในห้องพระบอกว่าตั้งแต่ได้หินนี้มาฝันดีตลอดเลย

ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าได้ข้อมูลมาค่ะ
ว่าการพิสูจน์ว่าเป็นอุกาบาทหรือเปล่า
มีสองวิธี นี่ลองเอาไฟเผากับลองใช้แม่เหล็กพิสูจน์อะเดี๋ยวลองดูนะคะ โอ้นี่มาดูกันใหญ่เลย
ตามหลักสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ
ในการพิสูจน์อุกาบาทว่าเป็นอุกาบาทที่จริงนั้น
จะมีหนึ่งวิธีครับนั่นก็คือว่าอุกบาทที่เป็นอุกบาทจริงนะครับ
จะสามารถดูดติดกับแม่เหล็กได้
ซึ่งตอนนี้นะครับทีมข่าวเราจะมาพิสูจน์โดยการใช้แม่เหล็กตรงนี้นะครับ
ซึ่งเป็นแม่เหล็กจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูดให้กับกุญแจให้ดูครับ
นี่นะครับเป็นแม่เหล็กจริงนะครับจะลองนำมาดูดกับตัวก้อนหินที่มีการบอกว่าเป็นอุกาบาต
ข้อนี้นะครับว่าจะสามารถดูดติดกันได้หรือไม่ครับลองมาดูกันครับ
หินก้อนนี้นะครับไม่สามารถดูดติดกับแม่เหล็กได้นะครับ
แต่ถ้าไฟเผาเนี่ยคือถ้าเป็น จะดูว่าทาสีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ดูดไม่ติดหรือจิรายุทธ์ไปเผาเขาจนพังแล้ว

ก็เลยเอางี้ดีกว่าจิรายุทธ์บอกเดี๋ยวผมขอถ่ายรูป
แล้วก็ส่งรูปก้อนหินนี้ไปให้อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหน่อย
ดรสริญญาภัยศาลสมบัติอาจารย์ภาควิชาวิทยาศาสตร์
พื้นพิภพคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อาจารย์บอกว่าถ้าดูจากตาเปล่านะคล้ายสองอย่าง
อย่างแรกคือเทคไทยลักษณะคล้ายแก้ว
ซึ่งเป็นหินที่หลอมเนื่องจากถูกชนโดยอุกาบาทในอดีต
ไปเย็นตัวในอากาศแล้วมันสะสมอยู่แล้วมันก็ตกลงมา
จะเจอในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเคยเจอนะคะ
ขอนแก่นชายภูมิเนี่ยมีเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นอุกาบาทก็ได้
อาจารย์บอกแต่ถ้าเป็นอุกาบาทมันต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ
ครับตอนนี้คือยืนยันไม่ได้ว่าใช่อุกบาทไหม
ต้องส่งไปตรวจสอบทางปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ห้องทดลองอย่างถูกต้อง
แต่อาจารย์บอกว่าคุณสมบัติเบื้องต้นของอุกาบาตคือต้องมีแม่เหล็กมีคุณสมบัติแม่เหล็ก
ใช่แต่ทีมข่าวของเราลองใช้แม่เหล็กมันก็ไม่ดูดไงฮะ

เหรอ เลยชักไม่มั่นใจ
ไม่รู้จิรายุทธ์ยังไม่กลับมาเลยเนี่ย ไม่รู้หลบไปอยู่ไหนแล้ว